คุณผู้ชมคะ พาไปกินเตี๋ยวไก่ค่ะ
เตี๋ยวไก่ใส่เส้นใส่ผักใส่ไก่ชิ้นใหญ่
พี่ขอมะละด้วย พี่ชอบมะละ เออ

แต่เตี๋ยวไก่ร้านนี้ใส่เต็มใส่แข้งมาเต็มก้านคอเลยค่ะ
ทำไมร้านนี้ตีนไก่หมดนะไง

อย่างนี้ภาษาเขาเรียกว่าเตะเต็มข้อล่อเต็มแข้งโอ้โห

หาว่าพ่อหนุ่มเสื้อดำเนี่ยมามองหน้า
อีกหน่อยต้องกินก๋วยเตี๋ยวไก่ยังไงอะกินเตี๋ยวไก่อย่างนี้เหรอ เออคือห้ามมองแล้วก้มหน้าก้มตากินอย่างนี้เหรอ มองใครไม่ได้เลยเหรอ
ผู้ชายเสื้อดำที่เขามานั่งใหม่อะเขาเหมือนกับเขากำลังก้มดู มือถืออะ ก็ เออกดมือถืออยู่นะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เหรอ
แต่เป็นจังหวะมันเป็นจังหวะคนอะนั่งเก้าอี้เสร็จมัน

แล้วไปตาต่อตาไปประสานกันพอดี

มันแป๊บเดียวพี่เบิร์ตห้าวิแปดวิไม่เกิน

ใครใครใครวะน้ำแข็ง

นั่งปั๊บแล้วก็ก้มหน้ามองโต๊ะเลยเหรอ
มันก็ต้องเออนั่งแล้วก็มองไปข้างหน้าก่อนเปล่า

เนี่ยแล้วเหตุการณ์นี้ โอ้โหมันมันมันเกินไปแล้ว
ไหมผู้หญิงที่มากับเสื้อขาวน่ะคือคุณแม่นะ
คุณแม่ก็งงสิว่าเฮ้ยลูกฉันไปทำอะไร
เดินไปดึงลูกชายมานี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊น้อยค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ที่เจอนี่เจอไม่น้อยเลยจริง

นักข่าวไปเจอกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ

คุณละมัยเสื้อสีน้ำเงินที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
กับพนักงานพนักงานชื่อนางสาวดารี่อายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
นี่ให้ดูกรอบทางฝั่งขวามือนะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา

คนที่โดนทำร้ายเสื้อดำเนี่ยเป็นลูกค้าประจำนะชื่อหนุ่ม
เป็นช่างบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านมากินที่ร้านบ่อย
แล้วก็เลยถามไงบอกว่าพี่พี่ละมัย
แล้วคนที่มาเตะเสื้อขาวนั่นน่ะเขาเป็นใครเหรอพี่
พี่ก็ไม่รู้เขามากับแม่
เขามากับแม่แล้วหลังจากที่เขาเตะก้านคอคุณหนุ่มเสร็จแล้วนะ
ตัวเขากลับไปนั่งกินต่ออีกคำสองคำ
แล้วเขาบอกกับพี่ว่าเสื้อดำไปมองหน้าเขา
คือหมายถึงคุณหนุ่มนะนะไปมองหน้า
แต่โอ้โหมันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ
แล้วหลังจากที่ลูกเตะเรียบร้อยแล้วแม่ก็พาลูกออกจากร้านไป
ไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปขอโทษคุณหนุ่มที่โดนเลยแม้แต่คำเดียวนะ
เจ็บตัวไม่ได้ทำอะไรผิดเลย

แล้วยังไงเนี่ยแล้วน้องคนเจ็บไปแจ้งความไหม

คือตอนนี้ตำรวจกำลังไปตามหาตัวผู้ชายเสื้อขาวคนนี้อยู่
ครับ เกินไปจริง เออ
ก็เป็นบทเรียนเนาะบางทีแบบเรื่องนิดเดียวอะ
โอ้โหแล้วเราก็ไม่รู้เลยนะว่าไอ้คนที่เรามองหน้า

ใช่ โอ้โ ห นั่งกิน ปุ๊บมองนิดเดียวโอ้โหโดนก้าน
ต้องสั่ง บะหมี่บะหมี่แบรนด์น้ำ อย่าไปมองหน้าใครเขา

เอาตีนไก่ไม่เอาตีนอื่นอะไรอย่างนี้ต้องไปสั่งอย่างนี้เหรอ?
แล้วก็ก้มหน้ากินไป ก้มหน้าถ้าเงยหน้าลุกเลยนะ
ผมรับไม่ได้จริงข่าวนี้ผมรับไม่ได้จริงนะ
ต้องเอาตัวมาให้ได้นะตำรวจนะ